เมื่อวานนี้ขอโทษด้วยที่ต้องเลื่อนนัดเธอไป
เพราะว่าดิฉันติดนัดกับสามีแห่งชาติของฉัน

ทรงจุงกิเมื่อวานนี้หูยเอาคุณคุณผู้ชมจริง

ร่วมกับนักแสดงสาวชาวไทยที่ตอนนี้นะครับ
แฟนคลับเนี่ยอิจฉามากที่สุดเลย

อยากจะสิงร่างดิฉันคนนึงแหละเมื่อวาน

เป็นคนไทยคนแรกนะคะมิวเนี่ย

โดยสาวมิวยอมรับว่าโอ้โหตื่นเต้นจริงคุณ

มาร่วมงานกับหนุ่มจุงกิคนนี้เลย

คุณดูช็อตมาระยะประชิดแบบนี้

ถือว่าเป็นปีทองของเธอค่ะเธอมีงานพรีเซนเตอร์
ติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ

ตอนแบบว่าติดต่อมานี่แบบว่า

แล้วแบบได้รู้ว่าไปถ่ายที่เกาหลีด้วย

ว่าจะได้เจอกับเขาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีความเขินไหมมิวตอนที่แบบถ่ายตอนนั้นอะไรเงี้ย ปกติ มีสิ

เราก็ไม่ได้แบบว่าแสดงออกอะไรอย่างนั้นนะคะ

เขาก็แบบว่าเป็นกันเองมากเลยอะไรอย่างนี้

เพราะเหมือนแบบเราก็แบบต้องถ่ายร่วมกันอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าแบบเกินคาดหมายมาก

ตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วมาต้นปีอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างน้อยก็ได้รู้สึกว่าไปหายใจร่วมกันในแอรีเดียวกัน

เห็นขนาดนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะเอาเถอะนะคะเพราะว่าเรา เห็นขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว
จะเห็นแฟนนะคะกรี๊ดกราดหนุ่มเกาหลีแต่ลืมพระเอกหนุ่มไทยบ้างนะเดี๋ยวน้อยใจบ้างค่ะ